อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ว่าถูกเจ๊กั้งซึ่งเป็นในจ้าง

ร่วมกันทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำทั้งกายใจ

เรื่องแรกก็คือทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะ

ฟิล์มเอ็กซาเรย์ร่างกายของน้องฟ้า

ร่างกายของน้องฟ้าตั้งแต่ศีรษะไปจนถึง

น้องฟ้าถูกทำร้ายร่างกายจนกระดูกแตก
กระดูกหักแล้วไม่ส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอืม
ปล่อยให้หายเองตามธรรมชาติ
รูปร่างร่างกายของน้องฟ้าก็เลยเบี้ยวผิดรูปไปหมด
คิดดูสิว่าน้องฟ้าเขาจะทรมานขนาดไหนอันนี้ประเด็นแรกครับ
อีกประเด็นนึงคือสามีของเจ๊กั้ง อ่า
ออกหมายจับและตำรวจไปจับตัวแล้วนะคะ
ไปจับตัวแล้วนะคะข้อหาก็คือไปร่วมกันทำร้ายร่างกายน้องฟ้านั่นแหละ
แต่สามีของเจ๊กั้งเขาปฏิเสธครับเขาบอกว่าเขาเปล่า
เขาไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำร้ายร่างกายน้องฟ้าเลยอืม
สามีของเจ๊กั้งก็คือนายนพรัชหลังบุรีอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ครับคือช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสพอินบุรี
ที่สิงห์บุรีอะค่ะไปจับตัวสามีเจ๊กั้ง
เพราะเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดสิงห์บุรี
ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายโดยการทารุณกรรมผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสไปจับที่บ้านนะคะเนี่ยค่ะ
ครับก็ไปแสดงหมายจับควบคุมตัวนำตัวเข้าห้องคุมขัง
สภ.อินบุรี ทีนี้ค่ะช่วงสายวันนี้เราส่งคุณชมพู่สรันพัฒน์
ทีมข่าวของเราไปเกาะติดเรื่องนี้นะคะ ตำรวจเบิกตัวนายนพรัตน์
สามีของเจ๊กั้งมาสอบปากคำนี่ เจ้าตัวก็สีหน้าเคร่งเครียดค่ะ
ครับสอบปากคำสี่ชั่วโมงได้แล้วก็ควบคุมตัวกลับเข้าไป
ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาต่อ เจ้าตัวปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์
คือถ้าย้อนไปช่วงเช้าวันนี้นะคะน้องชายของสามีเจ๊กั้งอะนะ
อ่ารวมถึงแม่นะครับเขาก็มารอเยี่ยมซื้อข่าว
ซื้อน้ำเอาเสื้อผ้ามาให้ ทั้งคู่บอกว่า ไม่ได้ทำร้ายน้องฟ้าหรอก
ครับบอกว่านายนพรัชไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายน้องฟ้าหรอก
เพราะว่านานนานจะมาอยู่กับเจ๊กั้งสักทีอะเดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยนะคะ
เราไม่ได้เป็นผู้กระทำ เราเป็นผู้ถูกกล่าวหา
เราไม่ได้เป็นผู้กระทำ เราเป็นผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้เครียดครับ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
แต่ก็บอกได้อย่างเดียวว่าไม่ได้เกี่ยวข้องตามที่ถูกกล่าวหา
แค่นั้นเองเพราะว่ามีมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งทำ
ไม่ได้หลบหนีครับมีพยานหลักฐานหมด
นายสถาพรคนนี้คือน้องชายของนายนพรัตน์สามีเจ๊กั้ง
เขาไม่เชื่อ ว่าจะร่วมทำร้ายน้องฟ้าด้วย อืม
เขาบอกว่าพี่ชายเขาร่างกายไม่แข็งแรงเพิ่งผ่าตัดหัวเข่าด้านขวาเดินไม่ค่อยถนัด
ขอยืนยันว่าพี่ชายไม่ได้ไปร่วมทำร้ายร่างกายน้องฟ้า ส่วนแม่ของสามีเจ๊กั้งอะนะคะ
ก็บอกว่าแม้ว่าลูกชายจะถูกน้องฟ้ากล่าวหาว่าไปร่วมทำร้ายด้วยเนี่ยนะ
ครับจะสู้คดี แม่บอกว่าลูกแม่เป็นคนดี จิตใจดีใจดี
ไม่ใช้ความรุนแรง ลูกหย่ากับเจ๊กั้งตั้งนานแล้ว อืม
ก็แค่แวะเวียนไปหาที่บ้านบ้างยืนยันว่าเจ๊กั้งดูแลน้องฟ้าเป็นอย่างดีด้วยนะ
ครับ ยืนยันว่าเจ๊กั้งดูแลน้องฟ้าเป็นอย่างดี
โหดร้ายอะไรกับน้องฟ้าเลย ยืนยันว่าทุกคนในบ้านหวังดี
และดูแลน้องฟ้าอย่างดีมาตลอดค่ะ
แล้วก็พูดความจริงทุกอย่างเมื่อวานเนี้ย แล้วบอกว่าลูกเราหนีไม่เคยหนีเลย
เขาไม่เคยมีคดี ไม่มี ไม่มีบอกว่าออกหมายจับ
ออกหมายเรียกครั้งหนึ่งครั้งสองไม่มี ไม่มีเลยไม่มี

เหล้าเขาก็ไม่กินบุหรี่เขาก็ไม่สูบผ้าเขาก็ซักเองรีดเอง
ใจดี เขาใจดีเขาชอบทำงาน
แล้วแต่เขาจะพูดเราไม่เห็นในเหตุการณ์แล้วพูดอะไรไม่ได้อันนี้ แล้วแต่เขา
ไอ้ฟ้ามารู้ดีว่าแม่ใจดีกับมันขนาดไหน
อืม ทีนี้ค่ะ ตำรวจบอกว่า ครับ
คัดค้านการประกันตัวนายนพรัชสามีของเจ๊กั้ง อืม
ฝากขังผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ สามีเจ๊กั้งปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ครับ
ตำรวจนำตัวออกจากห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาไปส่งเรือนจำจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ

ตอนอยู่ในรถคุมขังอะค่ะสามีเจ๊กั้งก็เดินลำบาก
ก็เจ็บหัวเข่าคงเหมือนที่น้องชายบอกว่าเพิ่งผ่าตัด

ก็ยืนยันกับสื่อมวลชนด้วยนะว่าไม่ได้ร่วมทำร้ายร่างกายน้องฟ้าค่ะ
แบบนี้คือเรามีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องไหมคะ?

เราได้มีการทำร้ายร่างกายน้องฟ้าจริงไหมคะ?

อดีตภรรยาเราทำร้ายร่างกายน้องฟ้า
แล้วแล้วทุกทีครับเจ๊กั้งอยู่ในบ้านแล้วเขาทำร่วมกับอ้วนนะครับ
พี่นพรัตน์ทำอะไรอยู่พี่
อยากจะชี้แจงอะไรกับสังคมกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหมคะพี่

อยากจะชี้แจงหรือว่าขอโทษครอบครัวน้องฟ้าไหมคะ?
อยากชี้แจงอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะพี่
ชายพี่บอกว่าพี่ไม่ได้ทำพี่บริสุทธิ์ครับ

แกะก้อนไหนก่อน อึ๊บ เห็นว่ามีการใช้เบสบอลนะครับพี่นพรัตน์อยากจะ
นี่นะคะก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการให้การปฏิเสธ
ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ที่เจ้าหน้าที่จะรวบรวมมาเพื่อดำเนินคดีนะคะ
ครับ คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องฟ้าเนี่ย
เหนือจากเรื่องของการทำร้ายร่างกายอย่างสาหัสแล้วเนี่ยนะคะ
มันมีประเด็นที่เอาชื่อน้องฟ้าไปจดทะเบียนพาณิชย์เป็นเจ้าของกิจการป้ายโฆษณาของเจ๊กั้งอะค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายทนายเกิดผลแก้วเกิดพาน้องฟ้าพี่ชายพี่สะพ้ายและครอบครัว
ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่างามที่อินบุรีนะคะครับ
ไปยื่นคำร้องขอยกเลิกทะเบียนพาณิชย์
ที่เปิดเป็นชื่อของน้องฟ้าเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการให้มีผลทันทีเลยนะคะ
น้องฟ้าก็เป็นอดีตเจ้าของกิจการป้ายโฆษณาไปแล้ว
เหมือนกับเจ๊กั้งเอาชื่อน้องฟ้าไปใช้ ใช่ค่ะ ปิดบริษัทไปเลย ครับ
ทีนี้ค่ะเดินทางไปที่สพอินบุรีต่อนะคะ
เอาหลักฐานผลเอ็กซาเรย์ร่างกายของน้องฟ้าสองแผ่นเป็นแผ่นซีดี
มอบให้กับพนักงานสอบสวน ไปดูอาการของน้องฟ้ากันหน่อยนะ
ครับ ว่าไอ้ที่เอ็กซาเรย์มาเนี่ยอาการมันเป็นยังไงบ้าง อ่า
แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ภาพเอ็กซเรย์
ภาพผลเอ็กซเรย์เป็นแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวไล่ไปเลยนะ
ตั้งแต่ท่อนบนของร่างกายศีรษะหัวไหล่แขนมือช่องอก
ช่องท้องสะโพกเอว กระดูกหักหลายจุดมากนะ
คุณภาคภูมิคุณผู้ชมแต่มันเป็นลักษณะที่ว่า กระดูกหักแต่ไม่รักษา
ปล่อยให้มันสมานเองหายเองจนรูปร่างน้องเขาผิดรูปอะค่ะ
ซึ่งมันจะไม่เหมือนเดิม ใช่คือกระดูกแตกแล้วไม่รักษา
แล้วน้องทรมานขนาดไหนคุณภาคภูมินึกดู คือถ้าเรากระดูกหัก
กระดูกแตกเนี่ยไปหาคุณหมอเขาต้องเข้าเฝือกต้องดาม ถูกต้อง
ใช่ไหมอันนี้พอปล่อยให้หายเองมันก็ไม่ได้รูปเดิม
มันก็เลยเป็นการเชื่อมต่อแบบผิดพลาดแบบผิดรูป ร่างกายน้องฟ้าก็เลย ครับ
ผิดรูปไปหมดเลย ทีมข่าวขออนุญาตส่งฟิล์มเอ็กซเรย์ของน้องฟ้า อ๋อ ครับ
ไปให้ผู้เชี่ยวชาญดู คุณหมอพูดตรงกันกับข้อมูลของ อืม
ทนายเกิดผลนะคะบอกว่าถ้าดูจากรอยแตกหัก
มันเกิดจากการกระแทกซ้ำซ้ำซ้ำซ้ำ มันไม่ใช่อุบัติเหตุเป็นครั้งคราว
ที่อ้างว่ารถล้มหรืออะไรก็ตามแต่ มันเป็นลักษณะที่ว่าโดนกระแทกซ้ำซ้ำซ้ำ อ่า
ถ้าถามว่าน้องฟ้าจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหม อาจจะยากค่ะ เออ โอ้โห

ซึ่งการรักษาให้กลับมาเหมือนปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นคงเป็นไปได้ยากครับ
แต่การผ่าตัดแก้ไขโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อและผู้เชี่ยวชาญ
ด้านศัลยกรรมตกแต่งจะช่วยให้น้องฟ้าได้มีโอกาสกลับมาทำงาน
และใช้ชีวิตประจำวันได้ใกล้เคียงปกติ แต่คงต้องใช้เวลานานพอสมควร
เนื่องจากคงต้องทยอย ทำไปทีละตำแหน่ง โดยไม่สามารถทำพร้อมกันทีเดียวทั้งหมด
ในคราวเดียวกันได้ครับ ก็อย่างที่คลินิกศัลยกรรมตกแต่งที่จะช่วยน้องฟ้า
บอกว่าอย่างน้อยใช้เวลาสองปีนะกว่าจะฟื้นฟูร่างกายของน้องได้นะคะ
น้องฟ้าวันนี้หน้าตาก็สดใสขึ้นค่ะเพราะว่าได้รับความช่วยเหลือนะคะ
เดี๋ยวดูบาดแผลน้องกันหน่อยครับที่หน้าแขนขาลำตัวใบหู
ริมฝีปากรอบดวงตาแผลก็จะแห้งแล้วแต่ดูดูความผิดรูปของแขนนะคะ
คือกระดูกมันบิดมันเบี้ยวแล้ว ใช่ไหม ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
การที่จะไปดัดทำให้มันตรงเหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหใช่ไหม มันใช้เวลามาก
ดูบาดแผลที่ปากน้องนิดนึงนะคะปากกับหูก็จะเป็นจุดสำคัญเนาะ
แผลจะเยอะหน่อยมันก็จะมีลักษณะของการตกสะเก็ดมากขึ้น
จุดที่บวมก็ค่อยยุบลงอาการดีขึ้นนะคะตามลำดับนะคะ
ดูขานี่ก็งอนะ ใช่มือยังแบบผิดรูปเลยแล้วใบหน้าเนี่ยค่ะ
กว่าจะกลับมาคืนเหมือนเดิมได้ใช้เวลามากมาก แล้วแขนกับขาเนี่ย
มันส่งผลถึงการเคลื่อนไหวของร่างกายนะฮะ แต่น้องก็ยังยิ้มได้นะ
ทุกวันนี้น้องก็พอยิ้มได้พอหัวเราะได้เพราะว่าได้รับความช่วยเหลือนะคะ
ต้องส่งกำลังใจให้น้องจริงจริงน้องฟ้าเปิดใจกับทีมข่าวของเราครับ
บอกว่าสบายใจนะคะที่จับสามีของเจ๊กั้งได้ อืม
โล่งใจที่ทนายเกิดผลช่วยในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ครับ
น้องฟ้ายกมือไหว้ชูสองนิ้วขอบคุณตำรวจขอบคุณทนายเกิดผล
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้ตามกระบวนการไปคือผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว
การเร็วมาก สบายใจไหม ครับ
ไม่รู้ผมก็ตามนั้น แต่ก็ดีใจไหมที่ตำรวจควบคุมตัวได้อย่างรวดเร็ว ครับ

ยังตามเรื่องต่อยังไม่จบ ก็ รอจนกว่าจะจบ
ถึงจะรักษา ก็ยังดำเนินคดีต่อไป
น้องฟ้าบอกกับทีมข่าวว่าวันนี้น้องฟ้ามีพระนะ
พระเครื่องหลวงพ่อฤษีลิงดำวัดจันทราม
อุทัยธานีอะค่ะอืมสวมใส่เอาไว้เพื่อคุ้มครองปกปักรักษา
เพื่อความเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนะคะ
ครับ ทีนี้ค่ะขยายผลให้ต่อคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลย
ฝากทนายเกิดผลว่าทนายขยายผลต่อนะ
มันมีเรื่องอื่นอีกไหมที่จะสามารถเอาผิดเจ๊กั้งได้อืม
ทนายบอกว่าคือเรื่องคดีความเนี่ยมันก็ต้องสู้กันในชั้นศาล
จะมีการหารือเรื่องของการเอาผิดค้ามนุษย์ค่ะอืม
อยากจะให้ถึงขั้นมันเป็นความผิดในข้อหารักษณะของการค้ามนุษย์
ทั้งเจ๊กั้งสามีเจ๊กั้งและในอ้วนนะคะ
เพราะที่ผ่านมาน้องฟ้าทำงานแต่ไม่ได้ค่าตอบแทนเลยนะคุณภาคภูมิครับ
อันนี้ก็ต้องเรียกร้องค่าเสียหายเยียวยาน้องฟ้าด้วย
คาดว่าค่าเสียหายต้องเป็นหลักล้านทนายบอกแบบนี้เลยค่ะ
ในส่วนการเรียกค่าเสียหายเข้าไปเนี่ย ก็คงต้องรอสองส่วนส่วน
พมจังหวัดกับแรงงานเนี่ยที่มีการจะดำเนินการแจ้งข้อหา
ค้ามนุษย์เพิ่มเติมก็จะมีการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องค่าชดเชย
แล้วเรียกค่าเสียหายเข้าไปกับค่าที่มันเกิดขึ้นในอดีต
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยแกต้องรับผิดชอบ
ถ้าเป็นแรงงานจะคิดยังไงค่าเสียหายทางด้านจิตใจ
ทางด้านร่างกายค่าสินไหมทดแทน อ่า ทนายเกิดผลมาช่วยนะฮะ ค่ะ
วันนั้นผมก็ถามทนายเกิดผลว่าไม่ทิ้งใช่ไหมทนายเกิดผลยืนยันว่าไม่ทิ้งจริงนะครับ
อย่างวันนี้พาไปปิดบริษัทเรียบร้อยใช่ท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่ทราบนะฮะตอนที่น้องฟ้าอยู่ที่บ้านของเจ๊กั้งเนี่ย
วันนี้คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้เข้าไปเป็นที่แรกและที่เดียวหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะฮะ
เข้าไปในบ้านเจ๊กั้งลานตรงนี้แหละ
ที่เราเคยเห็นคลิปว่าน้องฟ้าเนี่ยเลี้ยงหมาตั้งแบบโอ้โหยี่สิบสามสิบตัวให้กับเจ๊กั้ง
ค่ะ หรือว่าห้องกระจกด้านในเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
นายนพรัช น้องชายของนายนพรัชสามีเจ๊กั้งเนี่ย
พาเราเข้าไปดูที่บ้านเพราะตอนนี้เจ๊กั้งไม่อยู่แล้ว นะ ใช่
ส่วนสามีเจ๊กั้งคือนายนพรัชตอนนี้ก็ไม่อยู่ที่บ้าน
ถูกคุมตัวไปหมดแล้วในอ้วนด้วยนะครับ ด้านในจะเป็นพื้นที่ใหญ่นะฮะ
ประมาณหนึ่งไร่นะครับอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาเป็น บ้านที่เป็นพื้นที่สำหรับการค้าขายพวกเคมีพัน
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรด้วย มีอาคารสำหรับเลี้ยงสุนัขไซบีเรียน
นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย น้องชายของสามีเจ๊กั้งบอกว่า
นี่เป็นที่พักอาศัยของเจ๊กั้งกับน้องฟ้า นะฮะ
แล้วก็จะมีโกดังขายปุ๋ยนะของสามีเจ๊กั้งมีรถยนต์จอดอยู่นะครับ
มีรถหกล้อด้วยจักรยานยนต์รถจักรยานก็มีนะครับ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งฮอนด้าเวฟสีดำแดง
น้องชายของสามีเจ๊กั้งบอกกับเรานะครับบอกว่านี่คือจักรยานยนต์ที่น้องฟ้า
จะใช้ขี่อยู่เป็นประจำค่ะ ตอนที่ทำงานอยู่ที่บ้านเจ๊กั้ง นี่นะฮะ
เพราะฉะนั้นน้องชายของสามีเจ๊กั้งบอกว่าที่บอกว่าโอ้โห
น้องฟ้าไม่มีรถใช้อะไรใช้เนี่ยขอยืนยันว่าไม่จริงเนี่ยแหละ
คือจักรยานยนต์ที่เจ๊กั้งเนี่ยเขาให้น้องฟ้าใช้
แล้วคุณชมพู่สลันพัฒน์ได้ไปดูห้องปูนนะห้องปูนนะครับ
ซึ่งก็จะมีประตูบานเลื่อนที่อยู่ติดกับโกดัง เป็นห้องสำนักงาน
เป็นห้องทำงานของสามีเจ๊กั้ง ตรงนี้นะฮะ
ทีมข่าวของเรานะครับยังได้รับอนุญาตให้เปิดเข้าไปดูในบ้านเจ๊กั้งด้วยนะ
นี่คุณชมพู่สลันพัฒน์ได้เข้าไปดูนะครับ เข้าไปถึงนี่โอ้โห
เสียงหมานี่เห่าดังลั่นเลย ไซบีเรียนทั้งนั้น นี่นะฮะ ค่ะ
สามสิบตัวได้ นี่ปกติน้องฟ้าเลี้ยงอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่ฮะ คือสามีน้องชายสามีเจ๊กั้งบอกว่า เจ๊กั้งเขาก็รักหมาเขามากนะ
ให้หมานอนโซฟาเจ๊กั้งนอนพื้นนะ ส่วนน้องฟ้าเนี่ยเป็นคนเลี้ยงนะ ค่ะ
เจ๊กั้งเขารักหมาเขามาก มีไซบีเรียนตัวหนึ่งเจ๊กั้งเขาตั้งชื่อว่าเจ้าจิ๋ว
ตัวสีขาวดำนะครับมีขาซ้ายหน้าพิการมันถูกตัด
แต่เป็นสุนัขที่เจ๊กั้งรักมากตัวนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะ
มันพิการขาซ้ายหน้าเนี่ยมันมันขาดไปนะฮะ ตัวเนี้ยเจ๊กั้งเขารักมากนี่
น้องชายของสามีเจ๊กั้งพาเราเข้าไปดูนะครับ มีช่วงห้องโถงแรก กับห้องเลี้ยงสุนัข
พอเดินผ่านเนี่ย จะไปเจอห้องโถงอีกห้องนึง ขวามือเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งของบ้าน
ใกล้ห้องน้ำจะมีกระบะอาหารสุนัขอยู่ มีกระสอบอาหารสุนัขเนี่ยเยอะเลยตรงเนี้ย
แล้วมีห้องฟิตหนกฟิตเนสนะครับ คือ เขาบอกว่าเจ๊กั้ง เลี้ยงหมาเนี่ย
เตรียมพื้นที่เลี้ยงหมาทั้งนั้นอะนะมีห้องนอนน้องฟ้านะ
อยู่ด้านซ้ายมือของห้องโถงอยู่ติดกับบันไดขึ้นชั้นสองของตัวบ้าน
จะมีเตียงไม้สามจุดห้าฟุตวางอยู่นะครับมีของพลาสติกของใช้อะไรต่างนานา
ของน้องฟ้าเนี่ยยังมีอยู่นะครับ มีดิกชันนารีมีสมุดมีเงินเหรียญ
มีกล่องพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับนี่ เสื้อผ้ารองเท้าที่นอนผ้าห่ม
ของใช้อื่นของน้องฟ้าเนี่ยคนดูแลบ้านบอกว่าเก็บทิ้งไปหมดแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
เพราะคิดว่าน้องฟ้าคงไม่มาอีกแล้วนั่นแหละก็เลยเก็บทิ้งไปหมดแล้วนะครับ
เตียงนอนไม้ของน้องฟ้ามีที่นอนแมวอยู่ด้วยนะครับมีกล่องเสื้อผ้าแมวด้วยนะฮะ
นี่ฮะคนดูแลบ้านเนี่ยตอนนี้เขาบอกเขาปรับให้ห้องนอนของน้องฟ้าเนี่ย
กลายเป็นห้องเลี้ยงแมวไปแล้ว เพราะว่านอกจากสุนัขสามสิบตัวเนี่ยเจ๊
เจ๊กั้งเนี่ยมีแมวอีกสิบตัวอ่านี่นะฮะก็เลยต้องปรับพื้นที่กันหน่อย
ด้านหลังบ้านเจ๊กั้งเป็นห้องครัวนะครับ โซนครัวหลังบ้าน ก็แน่นอนแล้วครับ
ก็ครัวฮะก็มีเตาแก๊สจานชามเครื่องปรุงอาหารอะไรต่างนานานะครับ
แล้วมีห้องรับประทานอาหารของเจ๊กั้งเขามีโต๊ะกินข้าวโซฟาทีวีนะครับ
ชั้นสองของอาคารแห่งนี้เนี่ยคนดูแลบ้านบอกว่าบนชั้นสองจะเป็นห้องพระกับห้องน้ำ
แล้วก็ห้องเสื้อผ้าของเจ๊กั้งกับห้องเก็บของ แล้วก็ห้องนอนว่างๆเอาไว้รับแขกนะ
สุนัขที่เลี้ยงทั้งหมดในขณะนี้สรุปแล้วเนี่ยคุณชมพู่สลันพัฒน์บอกว่าคนที่ดูแลบ้านให้เจ๊กั้งในตอนนี้
บอกว่ามีไซบีเรียนสามสิบตัว มีแมวสิบตัว โอ้โหดูสิ
มีสุนัขหลังอานอีกตัวนึง มีพุดเดิ้ลสองตัว มีสุนัข
เป็นสุนัขไทยพันทางอีกสี่ตัว คนดูแลน้องหมาน้องแมวทั้งหมดตอนนี้เนี่ย
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนมีคนดูแลบ้านอีกหนึ่งคน
คนงานชายอีกหนึ่งคนเท่ากับตอนนี้มีสามคน
ที่ดูแลอยู่ในช่วงที่เจ๊กั้งเขาไม่อยู่ในตอนนี้อ่า
สรุปคดีนี้นะฮะ เจ๊กั้งกับในอ้วนมือขวาคนสนิท
ถูกคุมตัวไปก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยอมรับว่าทำร้ายน้องฟ้าจริง
อย่างเจ๊กั้งนี่บอกทำไปเพราะความรัก ใช่เหมือนกับให้การภาคเศษอยู่
อ้วนบอกก็ทำนั่นแหละไม่มีใครบังคับค่ะอ่า
แต่ว่าไม่ได้ทรมานอะไรขนาดนั้น ส่วนสามีเจ๊กั้งที่ถูกคุมตัวเป็นคนล่าสุด
ยืนยันว่าไม่ได้ทำ ครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย